ก็มีคนไทยเข้ามาว่าเป็นมดดำด้วยซ้ำไป

วันนี้ขอเปิดตัวพิธีกรสามแซ่บอย่างเป็นทางการนะฮะ

ก็คือพิธีกรคนนั้นคือคุณกัญชัยกำเนิดพลอยฮะ

วันนี้เรามีวิทยาของคุณกัญชัยกำเนิดพลอย

นี่คือบรรยากาศจากรายการสามแซ่บนะฮะ

นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศสดเทปแรกของ

ทำหน้าที่รับเชิญในช่วงนี้นะฮะ

ตั้งแต่ราตรีสโมสรอะไรอย่างนั้น
พี่หนุ่มก็แบบนะต้องไปทำนิดนึง

ไม่คิดมาก่อนจะต้องกลับมายืนตรงนี้อีก

คือที่ตรงนี้มันเป็นที่ของพี่มาก่อน

มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าพี่เนี่ยทำ นี่

นางก็คือจริงเมื่อก่อนนางทำราตรีสโมสร